จากกรณีที่โลกโซเชียลมีการแชร์หนังสือจากอำเภอปทุมราชวงศา
จังหวัดอำนาจริงนะคะว่าขอความร่วมมือตำรวจหน่อย
ครับ ให้เข้ามาดูแลประชาชนในพื้นที่เพราะว่าในหมู่บ้านเนี่ย
เลี้ยงเนี่ยตายหมดเลย ชาวบ้านก็กังวลใจว่าเป็นปอบ อืม
ปอบมากินมาจับจนแบบสัตว์เลี้ยงตายหรือเปล่าในอำเภอออกมายืนยันว่า
หนังสือที่ออกมาเนี่ยไม่ได้ไปเชิญตำรวจไปเชิญเจ้าหน้าที่ให้มาจับปอบนะ
อืม แต่ไปเชิญเจ้าหน้าที่ให้มาดูแลความปลอดภัยให้กับชาวบ้านในพื้นที่หน่อย
แต่ผู้ใหญ่บ้านเขายังเชื่อว่ามีปอบแน่มีปอบจริงเพราะว่าสัตว์เลี้ยงตายเยอะเลย
จากกรณีที่โลกโซเชียลแชร์ภาพเมื่อสักครู่ล่ะค่ะเป็นหนังสือจากอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ
ขอความร่วมมือตำรวจภูทรปฐุมราชวงศาตรวจสอบดูแลความปลอดภัยของชาวบ้าน
เพราะว่าชาวบ้านภูดันกอยหมู่หกตำบลคำโพนบอกว่าสัตว์เลี้ยงตายเยอะเลยค่ะ
แล้วก็คนก็เจ็บป่วยไม่รู้สาเหตุชาวบ้านเขากลัวเชื่อว่าผีปอบแน่
เนี่ยค่ะมีการนิมนต์พระสงฆ์ทำพิธีขับไล่ผีปอบในหมู่บ้านนะคะ
นายบุญมากศรีราริศผู้ใหญ่บ้านหมู่หกบ้านภูดานกอยบอกว่าก่อนหน้านี้
ชาวบ้านเขาลือกันว่าเป็นผีปอบ มีการย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านแห่งเนี้ย
มีผีปอบย้ายเข้ามา พอย้ายเข้ามาปุ๊บสัตว์เลี้ยงเริ่มและเริ่มตาย ครับ
ชาวบ้านก็เลยสงสัยว่าผีปอบแน่เลยผีปอบเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ก็เลยปรึกษากัน
ผู้เท่าผู้แก่คุยกันเรียกลูกบ้านมาคุยกันเห็นตรงกันว่าแก้ปัญหาแบบนี้ดีกว่า
ทำพิธีกันหน่อยมีพิธีทางพรามพิธีทางพุทธแล้วก็ชาวบ้านเขาจะได้มีความมั่นใจ
ในการทำพิธีแบบนี้ชาวบ้านก็จะได้รู้สึกเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นก็ไม่ต้องหวาดกลัวมากขึ้นนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมคะชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกเลยว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
พอทำพิธีเสร็จปุ๊บเรื่องเงียบหายเลย

คุณครูก่อนหน้านี้ไม่กล้านอนที่โรงเรียนปกติ

ไม่กล้านอนแต่พอทำพิธีเสร็จเรียบร้อย
เรื่องเงียบหายครูก็กลับมานอนที่โรงเรียนตามปกติ
เพราะคุณครูบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่กล้านอนที่โรงเรียน
เพราะมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นที่โรงเรียนบ่อยมากตอนกลางคืน
ส่วนกรณีที่คุณครูป่วย
พบว่ามีสองคนแรกเนี่ยนะคะ
อาการของคุณครูก็คือตัวเย็นตัวชาไปทั้งตัว

พอไปตรวจเนี่ยไม่เห็นเป็นโรคอะไรไม่ป่วยอะไร
แต่ครูเขามีอาการแบบนี้เป็นหายตลอด
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าอาการของครูคือ

ส่วนครูอีกคนตรวจพบว่าเป็นโรคตับอักเสบค่ะ
นายจักรีทองเจริญในอำเภอปฐุมราชวงศา
ก็ออกมาชี้แจงกรณีหนังสือฉบับนี้นะคะ
ที่มีการเผยแพร่ในโลกโซเทียล

คือออกหนังสือนี้เนี่ยเพราะชาวบ้านเขาจะทำพิธีไล่ผีปอบ
ก็เลยสั่งการให้ทางประหลัดอาวุโสไปตรวจสอบในพื้นที่
เมื่อพบว่ามีการทำพิธีไล่ผีปอบจริง
ก็เลยทำหนังสือถึงประสุทธิ์
ถึงสาธารณสุขให้เข้าไปตรวจสอบ
ให้ไปหาสาเหตุการตายที่แท้จริงของสัตว์เลี้ยง

ขอความร่วมมือตำรวจส่งกำลังเจ้าหน้าที่มาสอดส่องดูแลประชาชน
ในอำเภอยืนยันว่าไม่ได้สั่งให้ตำรวจไปจับผีปอบค่ะ

หนังสือก็บอกชัดเจนว่าขอกำลังเพื่อดูแลความปลอดภัยของชาวบ้านในพื้นที่

เลยให้ปลัดอาวุโสเนี่ยลงมาดูในพื้นที่ว่ามันมีการทำพิธีเนี่ยทำยังไงอะไรไหมก็ในฐานะนายอำเภอแล้วก็ได้ข่าวมาว่ามีผู้สื่อข่าวลงมาทำข่าวด้วยช่องหนึ่งผมไม่ทราบว่าช่องไหนนะฮะแล้วก็ผมก็เลยบอกให้ ปลัดอาวุโสเนี่ยลงไปตรวจสอบในพื้นที่แล้วก็พอลงมาปลัดอาวุโสก็รายงานขึ้นไปว่ามีพิธีอย่างนี้อย่างนี้พิธีไล่ผีปอบกับไล่ผีปอบทำโดยพระ
จากอุบลใช่ไหมผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ พอกลับไปผมก็บอกให้สรุปแล้วก็รายงานท่านผู้ว่าไปเพราะเดี๋ยวมันเป็นข่าวผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่เออผู้บังคับบัญชาไม่ทราบเนี่ยมันจะมันมันมันจะ มันจะเราจะถูกตำหนิผมขอความร่วมมือให้ตำรวจเนี่ยส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่ แล้วท่านผู้กำกับท่านก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปดูแลเพิ่มความถี่ในการตรวจพื้นที่ ครับ